รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
กับเราสองคนนะคะคุณพลอย

พลอยพิมรจิต พลอยพิมรจิตดิฉันเชอรี่

ฉันจะยกให้คุณเป็นพลอย

มุมเข้าไปเลย คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตเรื่องราวของแฟชั่นกันหน่อยดีกว่านะคะ

และคุณแม่ชมของเราก็ไปร่วมงานด้วย
พร้อมกับสองลุคที่บอกเลยว่า

เธอก็ไม่พลาดที่จะไปชมแฟชั่นโชว์

กระโปรงบัลเล่สีชมพูแสนหวานเห็น
คุณน่ารักเนาะจากคอลเลคชั่น

น่ารักไม่น้อยเลยทีเดียวจ้า

ซึ่งสาวชมเนี่ยได้เปลี่ยนลุคมาในลุค

พร้อมกับประดับด้วยดอกไม้เด่นกลางหน้าอก

เสริมลุควินเทจด้วยแว่นตาโอเวอร์ไซต์

เพื่อเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลคชั่นล่าสุด

จริงประเมินมูลค่าไม่ได้มันแพง

มายืนถือในรายการได้ไหม

อัปเดตลุคแฟชั่นสุดสวยของคุณชมพู่แบบนี้

วันนี้คือวันที่สี่เองนะเดี๋ยวรอติดตามกันเรื่อยค่ะ